ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย เศรษฐีป้า

นั่งดูโทรทัศน์อยู่ไอ้นี่มาก้มกราบ

พอดีมีรถมอไซค์วิ่งมา

ป้ายแดง ไม่ช่วยเปิดรายการทำมาหากินเลย

ไม่ได้ไฮโซเป็นดูให้ให้ดูแพง

แว่นลงมาเอาแว่นลงมาโอ้โหไฮโซก็เต้นอย่างนี้ไม่ได้
เพลงนี้ไม่ใช่หรอก พอแล้วเป็นไฮโซสิ

เราอยู่ที่เมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านนี้
ที่เด็ดขายวันหนึ่งนี่เรียกว่าห้าร้อยชาม
รายได้สองสามหมื่นบาทต่อวัน

คนเยอะทุกวันบางวันก็แบบว่าเดินรอ

ท้ายแถวอยู่นู่นริมถนนลาดพร้าว

ไปเจอเจ้าของร้านแล้วเขาเห็นบอกมีสูตรเด็ด

เพราะว่าด้วยความที่เราตามโซเชียลมา
เราต้องมาลองพิสูจน์ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า

แต่แต่แต่ นี่ไม่ได้
ไฮโซตรงไหนวะ

นั่นก็คือเมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ตั้งอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน แปดสิบ

ก็เปิดมาย่างเข้าปีที่หกแล้วล่ะครับ

หอมกลุ่นรสชาติเยี่ยม
และปริมาณที่เรียกว่าชามเดียวก็อิ่มได้
เลยเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
ทำให้ขายดีขายดี
แต่เขาจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนั้น
เฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันเลยครับ
ขายดีสุดเนี่ยวันละเท่าไหร่เฮีย
เปิดร้านมาก็อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดร้อยชาม

ก๋วยเตี๋ยวที่เฮียทำเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะ

มีน่องมีปีกมีขามีข้อมีเลือด

อันนี้อันนี้ไข่อันนี้ก็จะเป็นน่องนะ

ใหญ่แบบนี้ วันละ ห้าสิบ โล

เมนูตีนไก่หรือขาไก่ของเราเนี่ยครับ
เฉพาะตีนนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลต่อวัน

อันนี้จะเป็นข้อใหญ่นะไม่ใช่ข้อเล็ก

ขายดีจัดถึงขั้นต้องเอาบะหมี่เหลืองไปซ่อนเลยเหรอ

ต้องเอาไปซ่อนเพราะว่ามันลวกช้ากว่าคนอื่นเขา

นิยมเราต้องเอาไปซ่อนไว้ต้องบอกลูกค้าว่ามันหมด
ไอ้บะหมี่ที่เราไปซ่อนเนี่ยกับเงินเราเอาอะไรไปซ่อนบ่อยกว่ากัน

และที่นี่ต้องบอกเลยว่าเขามีเปิดให้มาเรียนด้วยนะ
มาเรียนไม่ใช่เรียนธรรมดานะต้องมีการยกครูด้วย

เราก็อยากให้ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเราเนี่ยนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งใดสิ่งหนึ่งยึดเหนียวจิตใจเข้าไป
เป็นทูบเทียนแพร่แล้วก็ดอกดอกพวงมาลัยดอกไม้พวงมาลัยเนี่ย
สำหรับคนที่สนใจมาเรียนนะให้ทั้งหมดโดยไม่มีกั๊ก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากเห็นว่าน้ำซุปเนี่ยทำยังไง
และจริงแล้วเขาไม่ได้มีแค่น้ำซุปอย่างเดียวมีน้ำตุ๋นด้วย

เฮียปองสอนเฮียป้อง

ซึ่งอย่างแรกเลยที่ต้องเรียนกันก็คือการทำเครื่องเทศ
ที่จะช่วยทำให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมและรสชาติที่กลมกล่อม
เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำเครื่องเทศกัน
ตอนนี้ขอไปต่อแถวชิมของอร่อย
กับร้านเขียวหวานพ่อลูกตลาดนัดคลองถมตลาดไทยรังสิต
คนเนี่ยต่อแถวชิมไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคิว
ขายกันแค่สามชั่วโมงก็หมดแล้วล่ะครับ

เจ้าของร้านเขียวหวานพ่อลูกกันเลยครับ

สองยืนพื้นวันละสิบกระทะครับ
ยอดขายนะครับประมาณหมื่นสี่พันกว่าบาท

สำหรับสูตรเด็ดขั้นตอนการทำแกงเขียวหวานปลากาย
ที่ร้านก็จะผัดพริกแกงเขียวหวานที่ผสมกะทิมาจากที่บ้าน
จากนั้นก็จะนำมาต้มหลังร้าน
ผสมกับยอดมะพร้าวอ่อนตามด้วยเนื้อปลาไก่
โดยที่ร้านจะใช้ปลาสองชนิดนั่นก็คือปลายี่สกกับปลากาย
เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เนื้อปลาตั้งแต่น้ำกะทิเริ่มร้อนนะฮะ
ใส่ใบมะกรูดเพื่อความหอมดับคาวของปลา
มะเขือได้เลยนะเพราะว่าปลาขึ้นมาแล้วใช้ได้แล้ว
แต่มะเขือนี่เราต้องแช่น้ำเกลือนะไม่ให้ยางดำ
ใช้ปลากบมะเขือปิดมะเขือไว้ไม่ให้มะเขือมันลอย

ยิ่งใส่ยิ่งหอม อันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือใส่นมจืด
หลังจากพ่อเดย์ทำเสร็จร้อนหน้าร้านก็จะตัดขายใส่ถุง
ธรรมดาอยู่ที่ห้าสิบบาทส่วนพิเศษก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าเป็นร้านที่ช่วยกันทำมาหากินทั้งครอบครัว
แต่เห็นพ่อเดย์ทำอาหารเก่งแบบนี้นะครับ
อดีตเนี่ยเคยเป็นพ่อครัวเปิดร้านอาหารมาก่อน
แล้วทำไมถึงมาเป็นพ่อค้าในตลาดนัดกันล่ะครับเนี่ย
ทำอาหารเนี่ยจากที่นั่นนะครับก็อยากมาเปิดเป็นกิจการของตัวเองนะแยกมาเปิดอยู่ขายห่อหมกปลากายฮะเขียวหวานนะครับวันแรกอะครับวันแรกก็ขายไม่ดีครับขายได้ประมาณวันละ สามพัน บาทคนยังยังไม่กล้าซื้อไปกินนะพอกินแล้วก็มีลูกค้าติดตอนนี้ก็ขายขายดีมากมีรสชาติเฉพาะตัวมั้งครับเราจะไม่ห่วงเครื่องวัตถุดิบก็ต้องดีของที่เหลือเราจะทิ้งเลยฮะเราเราไม่เก็บเอาไว้ขายจะแจกแล้วก็นั่นเลย
และบอกกันปากต่อปากจนกลายเป็นร้านเขียวหวานคนรุม

พ่อเดย์ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
นี้นี่แหละครับที่ทำให้พ่อเดย์
เพื่อนให้มาครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานศรีสะเกษ

แท็กซี่ขับตัดหน้าครับเรามาไวด้วย
แล้วก็เบรกไม่อยู่ชนเต็มลำเลยครับไปฟื้นอีกทีโรงพยาบาล
ขาไม่หักแขนไม่หักมีแต่รอยถลอกอย่างเดียวสภาพรถมอเตอร์ไซค์ก็
ขาดครึ่งมีความเชื่อว่าน่าจะเกิดมาปฏิหารจากหลวงปู่
เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ก็พกไว้ก็อุ่นใจกว่านะครับ
ใครสนใจอยากไปแวะชิมเขียวหวานพ่อลูกก็แวะไปกันได้ที่ตลาดคลองถมตลาดไทยรังสิตได้เลยครับ
ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่าเครื่องเทศสูตรเด็ดที่ขายดี
ถึงขั้นมีคนมายกครูขอเรียนด้วยเขาทำกันยังไง
พร้อมกับโปรโมชั่นดีอย่างอิ่มจุกสามสิบสองบาทสักครู่เดียวครับ
ช่วงที่เขาไปกู้นอกระบบเราเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ก็ก็สงสารเขานะ นั่งดูโทรทัศน์อยู่
ช่วงที่กลับบ้านตอนเย็นนะฮะรถข้างหน้าเขาเบรกกระทันหันเขาเลี้ยวนะฮะ
ผมก็ตกใจรถล้มรังนะฮะ
รังของผมนั้นมันมาทับขาผมเองกระดูกข้างในมันแตก คุณหมอเห็นแผลแล้วก็บอกเลยว่าเน่าแล้วนะ ต้อง
การผ่าตัดด่วน เศรษฐีป้ายแดง กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เรายังอยู่กันที่ร้านเมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาล้วงเคล็ดลับการทำเครื่องเทศที่ขึ้นชื่อถึงขั้นว่ามีคนมายกครูขอเรียนกันเลยทีเดียว
ซึ่งเครื่องเทศสูตรของที่นี่เนี่ย
จะเรียกว่าเป็นห้าเกลอ
แต่ในห้าเกลอนั้นจะมีอะไรบ้าง
ให้แม่เล็กเป็นคนเฉลยให้เลยดีกว่าครับ

กันเลย สามเกลอเนี่ยมีอะไรบ้าง

แล้วตำทุกอย่างให้เข้ากัน
ทำไมแม่ยังต้องใช้การตำการโคก เออใช่
ไปเอาเครื่องมาเถอะ เออ ไม่ได้

มันจะเข้าถึงเครื่องมากกว่ากันกัน
กันหมด อันนี้คือ ใส่รากผักชี

แม่ถ้าจะเมื่อยหน้าดูนะครับเนี่ยเฮียป้อง
ซึ่งพอโขลกเครื่องเทศจนผสมเข้ากันดีแล้ว
ก็จะเตรียมไว้ใช้สำหรับการตุ๋นไก่
และการทำน้ำซุปนั่นเองล่ะครับ
โดยที่ขั้นตอนในการตุ๋นไก่
ก็จะเริ่มจากการเติมน้ำลงไปในหม้อ
ตั้งไฟนำไก่ส่วนต่างลงไปต้มแล้วก็ทำการละลายน้ำตาลมะพร้าว
ใส่ตามลงไปหลังจากนั้นก็จะเติมเครื่องปรุงต่างต่าง
ไม่ว่าจะเป็นซอสปรุงรสเกลือซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ผงปรุงรสต่างตุ๋นไก่ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง
ซึ่งเคล็ดลับก็จะอยู่ตรงที่เมื่อน้ำเดือดจะต้องช้อนเอาน้ำมันไก่ออก
แล้วค่อยใส่เครื่องเทศห้าเกลอที่เตรียมไว้ลงไปนั่นเองล่ะครับ
ส่วนอีกหม้อหนึ่งก็จะเป็นการทำน้ำซุปซึ่งจะเริ่มจากการต้มโครงไก่
ใส่เครื่องปรุงต่างลงไปซึ่งก็จะคล้ายกับการทำน้ำตุ๋นไก่
แต่เพิ่มเติมก็คือใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยเมื่อน้ำเดือดแล้วก็จะนำมะระลงไปต้ม
แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งในการทำก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ละชามเฮียปองก็จะต้องนำทั้งน้ำตุ๋นไก่
และน้ำซุปมาผสมกันเพื่อให้มีรสชาติที่กลมกล่อมไม่เค็มเกินไปนั่นเองล่ะครับ
แต่รสชาติของทั้งก๋วยเตี๋ยวและไก่ที่ผ่านการตุ๋นแล้วจะเด็ดขนาดไหน
ถึงได้ทำให้ร้านขายดีขนาดนี้ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะช่วยบอกทีครับ
โอ้เป็นไงครับ
แล้วตรงนี้นะอยากถามราคาก่อนเลยว่าอย่างจานนี้

ชามนี้ก็หกสิบเหมือนกันชามนี้จะเป็นไก่ฉี่ไอ้ไก่ฉี่กะปิ
ชามนี้จะเป็นน่องน่องอย่างเดียวน่องอย่างเดียวเป็นสองน่องใหญ่หกสิบห้าบาท
อันนี้จะเป็นตุ๋นรวมอันนี้จริงจะขายในแอปจะขายแปดสิบ

ตั้งแต่ตอนคิดต้องประคองให้ดีนะเพราะว่ามันเปื่อยมันจะหลุดหมดอะเนี่ย

ระหว่างที่เรากัดนี่ความรู้สึกน้ำซุปที่มันแทรกเข้าไป
ทุกอย่างคือเปื่อยหมดเลยมาลงมะละคือเปื่อย
มะระเนี่ยจ๊ะปกติไม่กินมะระเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะขมผมผม
ที่นี่ไม่ขมเลยและปกติเป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวจะต้องเติม
ที่นี่ก็ไม่ต้องเติมเลยคือมันอร่อยมากมากทุกคน
นอกจากไก่ข้อไก่ที่อร่อยแล้วนะฮะ
น้ำจิ้มเฮียเฮียเอามาจากไหนสุด
สูตรเจ๊เล็กเลยคิดเองทำเองเลย
คือมันมันมีความเปรี้ยวหวานเผ็ดตัดกับไอ้กับไก่กำลังดีเลยอะ
ชิมกันแบบไม่ยั้งเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
การันตีได้เลยว่าอร่อยจริง
แต่พออิ่มท้องแล้วเนี่ยก็ขอมาเข้าเรื่องราวชีวิตของทั้งเฮียปอง
และแม่เล็กกันบ้างเพราะทั้งคู่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่ใช่น้อยกว่า
ถึงวันที่ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
ทั้งเคยขายลูกชิ้นปลาระเบิดขายบะหมี่เกี้ยว
แถมยังเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

เลี้ยงดูครอบครัวจนแม่เล็กถึงกับตัดสินใจ
ทำสิ่งที่ขัดแย้งกับเฮียปองขึ้นมา
ลำบากถึงเอาตรงคือถึงขั้นว่า
รายรับไม่พอกับรายจ่ายจนต้องมีการไปกู้ยืม
ต้องที่เขาไปกู้นอกระบบเราเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไอ้เงินนอกระบบเนี่ยมันเป็น
สำคัญเลยสำหรับลูกบ้านเราเราไม่ต้องการให้เขาไปกู้เงินนอกระบบ

โห ขึ้นมาก

คนที่เข้าร่วมกู้กันเนี่ยเขาต้องกู้สามคนถูกไหม
สลับกันกู้ใช่ไหมเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันค้ำ มีคน
เปลี่ยนคนค้ำ ไอคนที่ไม่ สามคน
ไอ้คนที่มันค้ำเนี่ยมันไม่ยอมจ่าย อ่า
เขาทวงใครทวงคนค้ำคนถัดไป
นั่นแหละมาทวงที่บ้านมาทวงที่บ้าน
และตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงตอนที่เฮียปองจับได้

คือเฮียอาบน้ำเสร็จนั่งดูโทรทัศน์อยู่

ก่อนหน้านั้นเราคุยแล้วว่าทำไมถึงไปที่บอก

หนี้ที่ไปกู้นอกระบบจำนวนประมาณเท่าไหร่คะ

วันนี้ญาติพี่น้องจะรู้กันในวันนี้แหละ

ไม่เป็นไรมันผ่านมันผ่านไปแล้วนะคะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่เงินเดือนแค่นิดหน่อย

ไม่พอแน่เว้ยนั่งคุยกัน

ครับนั่นแหละกู้เงินก้อนแรกมาก่อน

ธนาคารแม่ ธนาคารแม่
พอทำที่นั่นปีเสร็จและไอ้หนี้ที่กู้มาคุณแม่มา
ใช้ได้หมดเลยไหมฮะ แต่เห็นบอกมีเรื่องให้ต้องกู้อีก ยังยังยัง ยังไม่หมด เอาเยอะเหรอ นี่แหละนี่แหละมาที่นี่ ใช่ครับ ก็เขาจะมาที่นี่ไง พอดีพอดีพอดีร้านที่นี่เขาบอก คือเขาย้ายร้านอีก เราก็อุ้ยเราก็
อยากได้เพราะว่าแถวนี้คนเยอะกว่าไง เราก็บอกว่าไม่มีตังค์ต้องเอาที่ไปบอก คนเยอะกว่า
แม่แม่ แม่อีกแล้ว แม่แม่แม่เห็นพี่เล็กเข้าบ้านแม่แม่ทำเงี้ยเล็กขอขอละเล็กขออย่างเงี้ยคือเงินยังไม่ได้ใช้เลย เราไปบอกแม่ว่าไงพี่เล็ก ใช่ ก็บอกว่าแม่จะเช็จะเซ้งร้านใหม่แม่เขาบอกก็มาเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย

ก็บอกแม่งั้นก็หนูจะเอาที่ไปจำนองธนาคาร
เขาก็เลย ไม่ให้จำนองแต่ราคาจำนองเขา

หนี้แม่เนี่ยภายในระยะเวลาเท่าไหร่

ประมาณปีกว่าปีปีกว่า ปีเศษปีเศษ แต่นอก
สิ่งที่เราที่บอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
อะขยันอดทนซื่อสัตย์กับลูกค้ารสชาติอร่อยวัตถุดิบคุณภาพดีทุกอย่าง
ก็ก่อนจะถึงวันนี้ทุกคนก็ถ้าดูตั้งแต่ต้นรายการก็จะเห็นเลยว่า

อยากให้เฮียปองฝากข้อคิดกับคนที่ดูรายการอยู่
ขอให้เป็นคนที่แบบใจกว้างขยันอดทน
ปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลาดพร้าววังหินแปด
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงตี๒

ดีไม่ดีมาเจอผมนั่งกินตอนตีสองก็มี

จากเส้นทางความสำเร็จของร้านเมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เราก็ขอไปด้วยอีกหนึ่งเคล็ดลับความรวย
ของกินขายดีอย่างห่อหมกกันบ้าง
ที่นอกจากเครื่องแกงจะแน่นแล้วเนี่ย

ให้น้องใบตองพาไปกันเลยครับ

ต้องและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาไกลนิดนึงนะคะ
เราอยู่ที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ที่นี่เนี่ยที่มาเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขามีห่อหมกร้านหนึ่ง

แต่ขายได้วันหนึ่งเนี่ยเป็นพันกระทงเลยนะคุณผู้ชม
ที่สำคัญขายดีจนซื้อบ้านซื้อรถ
ส่งลูกเรียนจบปริญญาถึงสี่คนไปแล้วจ้า

เพราะฉะนั้นตามใบตองเข้าไปพูดคุยกับเขาด้านในเลยค่ะ แหมน้องใบตองมาไกลขนาดนี้ก็ต้องขอบอกว่าของเขาดีจริงๆครับคุณผู้ชมกับร้านอู๊ดห่อหมกปลาช่อน ที่ขายมาแล้ว
ร่วมสามสิบปีทำสดใหม่แบบวันต่อวัน
ด้วยจุดเด่นที่เครื่องแกงทำเอง
แถมเนื้อปลาเนี่ยเน้นเลยล่ะครับ

จนตอนนี้เปิดแล้วถึงสี่สาขา
ขายดีขนาดนี้เขาทำได้ยังไง
ตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะพ่ออู๊ดนะคะ ครับ มีห่อหมกอะไรบ้างคะ อันนี้มี
ผักกะหล่ำใบยอหัวละพา มีเนื้อปลา มี เนื้อปลานี่มีกี่แบบจ๊ะ ค่ะ
หน้าแต่งตานะฮะอันนี้สวยงาม ทีเด็ดของห่อหมก
อู๊ดอยู่ที่อะไร พริกแกงเราทำเองนะฮะ ค่ะ ปลาสดนะครับ แล้วพ่อเอาสูตรการ

หอมพ่อทำเองหมดทุกขั้นตอนจนถึงทุกวันนี้พ่อก็ยังทำเองเหรอ
ของดีบ้านแพลวใครอยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงจับตาดูกันเอาไว้เลย
เพราะพ่ออู๊ดจะมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้ดูกันทุกขั้นตอน
แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำห่อหมกกันนั้น

อิ่มจุก สามสิบสอง บาท

โดยในวันนี้จะพาไปอิ่มจุกกันแบบจัดเต็มกันที่ร้านไหน

อิ่มจุกสามสิบสองบาทมาแล้วจ้า
คืนกำไรให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
วันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่
ร้านเชฟตุ๋ยเรนเจอร์ตลาดจอร์ดแฟร์พระรามเก้านะคะ

ขนาดยาวหนึ่งเมตร
ราคาเต็มคือแปดร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน
คุณจะจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
พร้อมแล้วไปฟังกติกากันเลย
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรม

เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาท

ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง

จุก สามสิบสอง บาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

สามสิบสอง สำหรับร้านเชฟตุ๋ยเรนเจอร์

เป็นเจ้าแรกที่ขายซี่โครงหมู
ไซส์ยักษ์ยาวหนึ่งเมตรแบบนี้เลยค่ะ

นี่คือซี่โครงหมูขนาดหนึ่งเมตร
เฮ้ยสุดยอดหนึ่งเมตรจริง
ยาวกว่าแขนของใบตองอีก

เพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าแก่กว่าแปดสิบปี
ก็คือเมนูหม้อไฟตุ๋นนั่นเอง

เดี๋ยวเราจะชิมตัวที่เป็นหมูตุ๋นนะ

คือแบบหอมละมุนละลายในปากได้เลย
บอกเลยว่าใครที่สั่งเมนูซี่โครงแล้วเนี่ย
สั่งหมูตุ๋นหม้อไฟเนื้อตุ๋นหม้อไฟมาด้วย
มันจะโล่งมากมันทานเข้ากันมากเอาจริง
แต่สำหรับโปรโมชั่นอิ่มจุกของเราในวันนี้นั่นก็คือ
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวไซส์หนึ่งเมตรแปดร้อยห้าสิบบาท
แต่เราให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ

โทรศัพท์มือถือของคุณเอาไว้ให้พร้อมนะคะ
ถ้าเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมา

หรือว่าเซลฟี่ภาพตัวเองนะคะแล้วส่งมาได้
พร้อมนะคะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบเลยค่ะเซลฟี่ภาพของคุณเอง
แล้วส่งมาที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

รับไปเลยโปรโมชั่นอิ่มจุก สามสิบสอง บาท
ถ่ายค่ะโพสต์ค่ะ

แวะกันมาได้เลยนะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ

ร้านอยู่ที่ตลาดจอร์ดแฟร์พระรามเก้า
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มเลยค่ะ

แหม ได้อร่อยแถมอิ่มกันแบบจุใจ
ในราคาสุดคุ้มขนาดนี้
ก็มีที่เศรษฐีป้ายแดงนี่แหละครับ
เรารับรองว่าจะหาร้านเด็ด
มาให้อิ่มจุกกันเรื่อยแน่นอน
แต่ช่วงหน้าได้เวลากลับไปเปิดสูตรเด็ดอู๊ดห่อหมกปลาช่อนกันต่อ
ทำยังไงถึงได้ขายดีขนาดนั้นสักครู่เดียวครับ

คนที่บ้านเขาก็เห็นนะมีคนอยู่ในรถ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
เกี่ยวกับเรื่องของห่วงจุ้ยไม่ต้องกังวลไปครับ
เพราะสินแสชัยจะมาคลายปัญหาให้กับทุกคน
อย่างเช่นวันนี้เรามากันที่ร้านมังกรบะหมี่เกี้ยว

เหนียวนุ่มรสชาติเยี่ยม

ก็เพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งปีครึ่ง

ยอดขายถึงไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้
แบบนี้มีอะไรต้องแก้ไขกันบ้างล่ะครับ

บะหมี่อย่างเดียวหรือขายอย่างอื่นด้วยครับ
ก็จะมีบะหมี่ค่ะเป็นหลัก

เออแต่ผมเดินมามันก็น่าสนใจนะต้องมาเดินใกล้นะ
จริงมีลูกค้าทักเยอะเหมือนกัน ว่าไม่ค่อยเห็นร้าน

สาธุ ขอบคุณมากค่ะ

อย่างนี้เขาเรียกว่าปีนภูเขา

เมื่อทรัพย์เข้ายากการค้าขายมันก็ลำบาก
จะเข้าร้านเนี่ยฮะมันสูงเกินไป

คือ สี่สิบ เซนหลังจากนั้นเป็นพาเลทไปนะครับ

หนึ่ง สอง สาม สี่เอาสี่แผ่นก็พออ่าเป็นทางเข้าไป
เพราะฉะนั้นแก้ตรงนี้ปุ๊บหายเลยนะครับ
หน้าร้านเขาเนี่ยนะครับหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
หลังร้านคือทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่กลางสามแยกพอดี
จริงแล้วหัวมังกรมันก็ต้องอยู่ขวามือของอาคาร
แต่ตัวนี้มังกรตัวนี้มันพลิกกลับข้างกันเขาเรียกมันอยู่ในองศาศูนย์สิ้นว่างเปล่า
หาได้ใช้หมดเพราะฉะนั้นมังกรตัวนี้จะต้องพลิกกลับมาอยู่ทางฝั่งหางมังกร
ก็คือฝั่งซ้ายมือของที่ดินเพราะฉะนั้นย้ายเคาน์เตอร์ฝั่งซ้ายมือของอาคาร
อย่างเดียวทีเดียวแก้ไขได้หมดเลยครับ
ซินแสคะแล้วทำไมเราต้องเอาหม้อน้ำซุปมาไว้ข้างหน้าด้วยอะคะ
น้ำซุปเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเสมือนธาตุไฟ
หลังบ้านเราเป็นตัวกำหนดหลังบ้านเราเป็นพลังของธาตุไฟ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเตาไฟที่เป็นหม้อน้ำซุปร้อนมาตั้งอยู่ในตำแหน่งทิศใต้ให้ได้

อีกจุดหนึ่งนะครับของคุณอีฟนะฮะที่มีปัญหาอย่างมากก็คือเรื่องคาน
ตลอดแนวเนี่ยมันมาทับเคาน์เตอร์ขายน้ำทำให้มีภาระด้วย
เพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์ตัวนี้คือเลื่อนขึ้นมาข้างหน้าอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็จะทำให้น้ำนี่ขายดีได้แล้วก็มีชื่อเสียงได้นะครับ
ชัยภูมิสองลักษณะแก้ไขกันได้เลยครับ
ลองไปปรับใช้ดูรับรองรู้เรื่องเฮ่งปังรวย
ทำไมเราต้องใช้ปลาที่เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆทำไมเราไม่ใช้ตัวเล็กๆ
ปลาตัวใหญ่จะได้เนื้อที่ดีนะฮะ

เกลือมันจะทำให้เราลื่นทำงานไม่ได้

เทคนิคในการแล่เราต้องหนาต้องบางขนาดไหนพ่อ ครับ ยี่สิบ

คือหนูยังกะไม่ถูกเลยว่ายี่สิบห้ากรัมคือหนักขนาดไหน
ต้องมือคุณพ่อเองนะครับ
ซึ่งในระหว่างที่แล่ปลาอยู่นั้น
อีกด้านหนึ่งก็จะเตรียมทำน้ำแกงห่อหมก
โดยที่วัตถุดิบสำคัญก็คือเครื่องแกง
ที่แม่ตูนเนี่ยบอกว่าทำเองเท่านั้น
ซึ่งส่วนผสมก็จะประกอบไปด้วย
ข่าตะไคร้ผิวมะกรูดพริกยอดสนแห้ง

และพริกชี้ฟ้าแห้งที่ช่วยเพิ่มสีสัน
นำทั้งหมดมาใส่เครื่องบดหยาบสองรอบ
แล้วเอาเข้าเครื่องโม่หินอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เพื่อให้ได้เนื้อพริกแกงที่เนียนละเอียดนั่นเองล่ะครับ
หลังจากที่เราได้พริกแกงมาแล้วแบบนี้นะคะแม่

โอเคอะเริ่มเลยแม่จ๋า

เพราะว่าเขาบดมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่แบบว่าประหยัดเวลา

ทำไมเราต้องเอาปลาใส่ลงไปผสมกับเครื่องแกงเลยคะแม่
เพื่อที่จะให้น้ำห่อหมกมีรสชาติที่อร่อยแล้วก็อยู่ตัว
หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำกะทิที่แม่ตูนบอกว่า
จะทำการขันเองแบบวันต่อวัน
ผสมรวมกันอยู่ประมาณยี่สิบนาที
แล้วก็เอาหัวปลากับเนื้อปลาใส่ลงไปผสมในน้ำแกงด้วย
เพื่อให้น้ำแกงเข้าเนื้อปลานั่นเองล่ะครับ
จากนั้นจึงนำมาเทแยกเนื้อกับหัวบนกระบะอีกทีนั่นเองครับ

ใบยอนี้เราต้องทำยังไงก่อนไหมพ่อ

เลือกกรีดก้านออกแล้วก็มาหั่น

นี่นะครับ อันนี้เราจะทำหัวปลานะฮะ
มีแต่หัวเยอะมาก นี่คือ

อย่างหัวปลานี่นี่คือกี่บาทคะกระทงนี้?

ครับพอเย็นแล้วเขาจะซุดตัวลงมานะฮะ
จะแบบยุบนิดนึง ครับ

ก็จะทำการนึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ห่อหมกก็จะสุกได้ที่
หลังจากนั้นก็จะนำมาแต่งหน้า
โรยกะทิและวางพริกแห้ง

ไม่ให้ห่อหมกเสียง่ายนั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ก็ต้องใช้ความพิถีพิถันมากจริงเลยนะครับ
กว่าจะได้ห่อหมกสักกระทงหนึ่ง
สีสันเนี่ยสวยงามน่ารับประทานแบบนี้
แต่ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญที่น้องใบตอง
ตั้งตารอนั่นก็คือการชิมนั่นเองล่ะครับ
เอาเริ่มจากแบบใบยอนะ
แต่งหน้าด้วยผักชีกับพริกแห้งนะคะ

ห่อหมกเขาเนียนนุ่มแล้วก็มันมันกะทิ
แล้วก็มีความแบบเผ็ดเค็มมันหอม
แต่ไม่มีกลิ่นคาวเลย
เดี๋ยวลองมาเป็นใบโหระพาดู

แต่เนื้อปลาเขาอะไม่บางไม่ไม่ป่นจนเกินไปกัด
แล้วได้สัมผัสของความเป็นเนื้อปลาช่อน
ใครที่ชอบทานแบบห่อหมกที่เป็นมีกลิ่นใบโหระพาแนะนำว่าอันนี้
หอมมากันที่ห่อใหญ่แบบนี้ซึ่งมีทั้งหัวแล้วก็พุงนะคะ
หัวมีทั้งคางทั้งแก้มมาเป็นแบบเป็นเนี่ยเป็นพวง
ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยจริง
มาดูไฮไลท์คือพุงปลา ดูคำนี้ทุกคน
มันอะ อร่อยใครชอบกินแบบพุงปลาทอดมันๆอะต้องดู
หมดเร็วนะจ๊ะ สั่งจองนะจ๊ะ ถ้าเกิดเด็กๆอาจจะชอบทานที่เป็นแบบกะหล่ำปลีหรือใครที่ไม่ชอบแบบผักที่มีกลิ่นนะคะ
ก็แนะนำให้ทานอันนี้ ห่อหมกกะหล่ำปลี ไป กะหล่ำปลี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
ลงตัวที่การขายห่อหมกลองผิดลองถูกคิดค้นสูตรขึ้นมาด้วยตัวเอง
ซึ่งขณะที่กำลังจะไปได้ดีก็ต้องมาสะดุดเพราะปัญหาทางด้านครอบครัว
ทราบมาว่าคุณพ่อเนี่ยก็เคยผ่านการมีครอบครัวมาหลายครั้งด้วย

พอมีเงินมีทองเข้าคนเราเนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงมั้ง
เราก็ทำงานนะฮะก็ข้าวของอะไรเวลามีเรื่องทะเลาะกันเขายึดไปหมดเลย
แม้กระทั่งร้านเป็นเพลิงเนี่ยเอาคืนไปหมดเลย
ของที่ทำเครื่องไม้เครื่องมืออาชีพเราที่เคยทำก็หายไป
รายได้ก็ไม่มีแล้วพ่อไปทำอะไรหลังจากนั้นนะคะ
ก็ยังมีวิชาคือว่าช่างเชื่อมตามตึกตามอะไรไปเป็นลูกน้องเขา

มาหาอุปกรณ์ก็เลยอยากจะมาลองทำอีกครั้งหนึ่ง
ว่าลูกค้านี่จะให้การสนับสนุนไหมครับ

แต่เส้นทางการขายห่อหมกของพ่ออู๊ดก็ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร
เพราะครั้งหนึ่งก็เคยลำบากถึงขั้นที่ขาหักก็ยังต้องออกไปขายห่อหมก
เพื่อหาเงินรักษาตัวเองกันเลยทีเดียว
แล้วต้องบอกว่าชีวิตพ่อเนี่ยนะอุบัติเหตุบ่

เกิดอะไรขึ้นตอนที่ขี่มอไซค์จะไปขายของตอน
ช่วงที่กลับบ้านตอนเย็นนะฮะรถข้างหน้าเขาเบรกกระทันหันเขาเลี้ยวนะฮะ
ผมก็ตกใจรถล้มรังนะฮะรังของผมมันมาทับขาผมเอง

วันมามันเป็นหนอง มันปวดมาก
ไปหาหมอคุณหมอเห็นแผลแล้วก็บอกเลยว่าเน่าแล้วนะ ต้องทำการผ่าตัดด่วน

ก็นอนหมอก็บอกว่าค่อยเราต้องเดินให้ได้เพราะขามันชา

ลงไม่ได้ก็เป็นสามขานะครับ

เขาบอกเขาต้องขายจ้างซาเล้ง เขามารับ ค่ะ
ให้เขาขับให้เรานั่ง ก็คือเงินหมดแหละก็ต้องเอาก็ต้อง
กลับไปทำงานเจ็บก็ยังเจ็บอยู่ลำบากเนอะพ่อ
เนาะแต่ก็ผ่านมาได้ในเรื่องนั้นครับผม.
เริ่มแบบว่าเก็บเงินเก็บทองได้อีก ได้รถครับ
ดีใจขับมาทุกของทุกของใช้งานได้
ดีแต่อุบัติเหตุเยอะมาก
กับรถคันนี้เหรอพ่อครับผมแล้วพ่อคิดไหมว่าอะไรที่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ผมก็เอะใจนะฮะบางทีแบบ ผมขับรถมาเนี่ย
คนที่บ้านเขามาเห็นนะมีคนอยู่ในรถ ฮะ แต่ผมก็มาคนเดียวนะ
เวลาผมขับมาผมก็เมาเดี๋ยวผมก็ไม่เชื่อฮะผมไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ก็ใช้ไปใช้ไปมันก็มีเรื่องอีกอะ จะประสบอุบัติเหตุอยู่เรื่อย
ผมก็แปลกใจก็มา ตรวจสอบรถดู เปิดกระโปรงกระโปรงฝาหน้าดู อืม
ว่าสีนี่มันมันมันแปลกๆพอเรามาดูช่วงห้องเครื่องอะจะ พบสีรถนี่หลายสี ค่ะ
คือทำผ่านการทำสีใหม่อะพ่อ ก็เลยไปถามเจ้าของเดิม
ว่ารถคันนี้มาอยู่กับคุณได้ยังไง ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นรถ มูลนิธิมาก่อน รถเก็บศพก็คือเป็น
โอ้ยพ่ออะคือว่าไม่อยากเอาไว้แล้วจะต้องขายจอดขายครับ

ด้วยความขยันอดทนและพยายามปรับสูตรอยู่ตลอดเวลา
จึงทำให้ห่อหมกของพ่ออู๊ดขายดีขึ้นเรื่อย
จนสามารถสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ซึ่งอีกหนึ่งแรงสำคัญที่มาแบ่งเบาภาระของพ่ออู๊ดก็คือ
แม่ตูนภรรยาของพ่ออู๊ดนั่นเองล่ะครับ
แต่ด้วยความเจ้าชู้ของพ่ออู๊ดก็เลยเกือบทำให้บ้านแตกมาแล้วล่ะครับ
จับได้ยังไงแม่ขออนุญาต
วันนั้นกลับบ้านเร็วธรรมดาจะกลับบ้านประมาณทุ่มนึง
กว่าจะเก็บของเสร็จกว่าจะซื้อกับข้าวเข้าบ้าน
วันนั้นห่อหมกหมดเร็วก็เลยได้กลับบ้านเร็ว

เท่านั้นแหละปลาที่มีมาเนี่ยกระจายหมดเลยทั้งบ้าน
แล้วก็ถามเขาตรง เขาว่าไง ถามพ่อ

แบบว่าเออเมื่อยามที่เรายากลำบากมา
กว่าจะมีรถขายของก็ลำบาก

แม้กระทั่งหน้าตายังยังไม่เคยแต่งเลยนะ

งแล้วเราก็คิดว่าไม่แต่งไม่ทำดีกว่า

แล้วจุดไหนที่แม่แบบตัดใจให้อภัยเขา
อยู่กันมานานไงแล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้ค่อย เป็น บ่อยหรอกความผูกพันนะฮะ มีลูกด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดถึงว่าคนเราคงอาจจะแบบ ทำผิดไปแล้วอะไร

แต่พ่อเขาเก่งนะที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้

ที่แบบชอบเขาแล้วก็อยู่กับเขาแบบได้จนถึงทุกวันนี้
เพราะว่าเขารักลูกรักครอบครัว รักพ่อนะ
ทุกวันนี้เขาก็ถามว่าผมมันรักเขาเปล่า

นี่แหละค่ะเป็นแบบความรักความผูกพันเนาะ

ก่อร่างสร้างตัวจนมีทุกวันนี้ได้อะไรอย่างนี้

สุดท้ายแบบมีร้านใหญ่โตชื่อเสียงโด่งดังนะคะ

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ มาต่อด้วยใบโหระพานะคะ โหระพานี้ไม่ต้องนึ่งใช่ไหมพ่อ เดี๋ยวหนูทำก็คือลูกค้าบอกแพงเพราะว่าใส่ ไม่ต้องนึ่งนะครับ